ช่วงคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่น่าสลดเกิดขึ้น
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะครับ
ผู้ที่ก่อเหตุนะฮะคือนายพิรุณอินทองแก้วอายุสามสิบสองปีเป็นสามีครับ
จอบทุบนางวันระวีหมุนวงอายุยี่สิบเจ็ดปีจนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
บ้านอยู่ที่ตำบลโคกชะงายอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วนายพิรุณผู้เป็นสามีไม่ได้หนีไปไหนนะ

ส่วนเช้าวันนี้นะครับตำรวจสพพัทธลุง ได้ไปสอบปากคำนายพิรุณที่สพโคกชะงายนะฮะ
ว่าเป็นคดีใหญ่นะครับใช้เวลาสอบปากคำอยู่นานสามสิบนาทีได้แล้วก็
นำตัวกลับไปคุมขังในห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาเหมือนเดิม พัน
ตำรวจเอกโชติวัฒน์เหลืองวิไล รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
พัทธลุงบอกว่า นายพิรุณผู้ต้องหาสารภาพว่า ก่อเหตุไปก็เพราะ
ทะเลาะกันบ่อยครั้ง โดยเขาอ้างว่าส่วนหนึ่งมาจากความหึง
หวงก่อนหน้านี้นายพิรุณผู้ก่อเหตุอ้างว่าเคยจับได้ว่า ภรรยา
ก็คือนางวันระวีที่ตายเนี่ยนะ เคยมีผู้ชายมาจีบมาชอบพอ
ทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าแต่งงานแล้ว เมื่อคืนนี้นายพิรุณบอกว่ากลับ
เข้ามาในบ้านเห็นภรรยานอนคลุมโปรงอยู่แล้วเล่นโทรศัพท์อยู่
ห้องนอนก็เกิดความโมโห แล้วก็ยอมรับว่าตัวเองก็เสพ
ยาบ้ามาด้วยก็เลยใช้ไม้ตีภรรยา ภรรยาวิ่งหนีออกมาแล้วไป
ล้มลงที่ห้องโถงของบ้านนายพิรุณก็เดินไปหยิบจอบที่วาง
ไว้อยู่ข้างบ้านเอามาตีซ้ำจนเลือดนองเต็มพื้นเสีย
ชีวิตหลังจากก่อเหตุ ได้ขี่จักรยานยนต์ออกไปกับลูกชายวัย
ขวบนะฮะ พาลูกไปด้วย โดยไปมอบตัวที่ตำรวจสพโคก

หลังจากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวก็ไปที่บ้านเกิดเหตุนะคะพบ
นางหนูอิ่งอินทองแก้วอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นแม่ของคนก่อเหตุเขาเล่า
ให้ฟังแบบนี้ค่ะบ้านหลังนี้ลูกชายอยู่กับลูกสะพ้ายและหลาน
ชายอายุห้าขวบก็อยู่กันสามแม่ลูกนะพ่อแม่ลูกสามคน
ลูกชายเป็นช่างทาสีค่ะออกไปทำงานต่างจังหวัดบ่อย
คืนเกิดเหตุแม่เนี่ยอยู่บ้านอีกหลังนึงก็อยู่ติดกันได้ยินเสียงเอะอะ
ก็ไปที่บ้านเห็นว่าหลานชายวัยห้าขวบเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้าน
เปิดประตูเข้าไปลูกสะพ้ายนอนจมกองเลือดอยู่
แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากความหึงหวงนี่แหละ
ลูกสะพ้ายอยู่กับบ้านไม่ทำงานอะไร ชอบเล่นการพนันด้วย
ก่อนหน้านี้เคยจำนำรถเคยเอาสร้อยทองไปขายมาแล้ว
แต่นายพิรุณคนก่อเหตุก็ตำรวจแจ้งข้อหานักเลยนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติดก็นำตัวส่งสารพัทธลุง

แต่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางผู้ต้องหากับแม่ของผู้ต้องหานะฮะ
ทางผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้ว